แต่ว่าเรื่องการเมืองก็ต้องติดตามเช่นกัน
ถึงแม้ว่าช่วงนี้ท่าทีจะดูนิ่งๆไป
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีก็ทำหน้าที่เป็นกาวใจแล้วนะคะ
ในการประสานเรื่องคลิปเสียงของหมอที
กับทางด้านของบิ๊กป้อมที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องของประเด็นนาฬิการูกันเนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยกลับเกิดเหตุการณ์ที่กลายเป็นข่าวอีกครั้ง
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อย
จนทำให้นายกรัฐมนตรีถึงกับต้องสั่งให้เจ้าหน้าที่
หาวิธีการในการแก้เคล็ดกันเลยทีเดียวนะคะ
ไปติดตามจากรายงานค่ะ ช่วงนี้มีแต่เรื่องราวสารพัดเกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลโดยเฉพาะในวันนี้ ช่วงเช้าก็เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น เมื่ออยู่ๆนายตำรวจระดับรองผู้กำกับการ
ท่านหนึ่งดันถอยรถยนต์ชนเข้าที่อ่างบัวที่หน้าตึกบัญชาการหนึ่งอย่างจังจนอ่างแตกกระจาย ซึ่งอ่างบัวใบนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบใบ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีท่านควักเงินซื้อมาเอง
ก็เพื่อต้องการปรับภูมิทัศน์รอบธรรมเนียบรัฐบาล
ให้ดูสวยงามเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ

ด้านมาเกิดเหตุในวันไหว้ตรุษจีน
ซึ่งก็เป็นความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนล่ะค่ะว่า
ในวันนี้ห้ามทำสิ่งของแตกชำรุดเสียหาย
เพราะเป็นหนึ่งในสิบสองข้อที่ไม่เป็นมงคล
แต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่

อยู่เจ้าหน้าที่ของธรรมเนียบรัฐบาล
ก็นำโคมเต็งหลังหกคู่มาประดับประดาตกแต่งที่ประตูทางเข้าออกรอบธรรมเนียบรัฐบาล
สอบถามไปสอบถามมาได้ความว่า
ก็ที่นำโคมเต็งล้างมาติด
ก็เพราะเป็นวันตรุษจีนนั่นเอง
ขณะที่พันเอกอธิษฎชัยนุวัฒน์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เดินออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่า
นายกรัฐมนตรีท่านเป็นคนสั่งให้ซื้อโคมเต็งล้างมาประดับประดา
ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลและร่วมเฉลิมฉลองกับคนไทยเชื้อสายจีน
ในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ไม่เกี่ยวกับประเด็นต่างที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลในช่วงนี้แม้แต่นิดเดียว

เป็นการที่คนขับรถชนอาจจะมองไม่เห็นอ่างบัวนะครับ

เพราะว่า พื้นที่ข้างในทำนี้มันค่อนข้างจะคับแคบ
เรียกว่าแม้แต่นักข่าวรุ่นใหญ่ประจำทำเนียบรัฐบาล
ยังอดแปลกใจไม่ได้ที่ร้อยวันพันปี
ไม่เคยเห็นผู้นำคนไหนๆเอาโคมไฟที่ว่ามาติดไว้หน้าประตูทำเนียบรัฐบาล
ไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่มีการ ร่วมประดับโคมในเทศกาลตรุษจีนแบบนี้มาก่อนนะคะ

เรียกว่ารัฐบาลนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มีความคิดที่จะร่วมเทศเขาเรียกว่าร่วมร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนในครั้งนี้ค่ะ
แต่อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะค่ะ
เพราะตามความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนแล้วการติดโขมเต็งหลัง
ก็เพื่อเป็นเครื่องชี้นำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มองเห็นบ้านที่ห้อยโคมก่อน
และช่วยให้คนในบ้านมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง
และยังหมายถึงแสงสว่างโชดช่วงชัชวาน
แต่หากจะว่ากันตามหลักศาสนาพุทธ
พระท่านก็สอนให้เชื่อในกฎแห่งกรรม
นั่นก็หมายถึงการกระทำของเรานั่นเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน